สัปดาห์นี้พบกับการประชันกันของสองนางร้ายสุดเซ็กซี่

ธัญญาธนัทควงคู่มากับหนุ่มหล่อข้างกาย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

กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย

ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์ที่ เก้า มกราคมนี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี